ส่วนเหตุการณ์นี้เจอเจ้าอาวาสเมาแล้วอารวาสแบบนี้
บอกเลยว่าพระลูกวัดและชาวบ้านก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
รวมตัวกันเพื่อขอให้เปลี่ยนเจ้าอาวาสครับ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพนมสารคามที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ

แล้วก็ให้พ้นไปจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนี้ซะ
เนื่องจากว่าพระลูกวัดร้องเรียนมาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยชอบกินเหล้า แล้วด่าทออาละวาดพระลูกวัดหยาบๆคายๆครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา พระลูกวัดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมเจ้าอาวาสนั้นเมาเหล้าทุกครั้งที่เมาก็จะด่าทำตัวอันธพาลกล่าวหาให้ร้ายพระลูกวัดไปต่างๆนานาครับ
ทั้งที่เจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ สิ่งที่พระลูกวัดเห็นก็คือไม่ทำกิจของสงฆ์ไม่ออกบิณฑบาตไม่สมควรจะเป็นผู้นำของวัดอีกต่อไปครับ
อืม อธิบายไป

ถามมาคือทำมาเช้าก็ไม่เคยไม่เคยทำ ใช่
บิณฑบาตไหม บาทก็ไม่เคยบินครับ
ตั้งแต่บวชมาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขากินหรือเปล่า
แต่พอบวชมาก็ไม่เคยเห็นเขาบิณฑบาต
ตัวอย่างที่มันต้องทำให้ลูกวัดเห็นนะครับแล้วเกิดศรัทธาก่อน
ต่อมาครับได้มีการเรียกประชุมร่วมกันกับหน่วยงานราชการ

หาทางออกร่วมกันกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ด้านเจ้าอาวาสที่ถูกร้องเรียนยอมรับว่าเมาจริง

แต่ที่อาตมาไม่ยอมรับคือที่ไปบอกว่า
อัตมาด่าให้ร้ายพระลูกวัดอันนี้ไม่จริง

ส่วนชาวบ้านเองต่อให้ฟังแบบนี้แล้ว

หรือไม่ก็ให้ย้ายออกไปโดยเร็วที่สุด

หากต้องการให้เจ้าอาวาสหยุดปฏิบัติหน้าที่

แต่ถ้าจะให้ออกนอกวัดในตอนนี้

ติดว่าอยู่ในช่วงเข้าพรรษาอยู่ครับ

เจ้าอาวาสยอมจะย้ายออกจากวัด